มีหญิงชาวพม่าที่เป็นลูกจ้างของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นครนายกไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
หลังจากที่เธอนำทองคำน้ำหนักรวมเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็นมูลค่าเกือบสองแสนบาท
ฝังดินเอาไว้เพราะว่ากลัวจะหายแต่ว่าที่สุดแล้วกลับหายไปจริงครับ
มีคนมาขโมยไปติดตามจากรายงานครับ
แมลงหญิงสาวชาวพม่าวัยห้าสิบแปดปีชี้จุดหลุมฝังทองให้กับผู้สื่อข่าวดู
ซึ่งก่อนหน้านี้หลุมดังกล่าวเคยเป็นที่ฝังทองรูปพรรณน้ำหนักเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ก่อนที่ต่อมาจะถูกหัวขโมยมาแอบขุดไป
เหลือไว้เพียงแค่หลุมเปล่าๆและถุงใส่ทองพร้อมรองเท้าแตะไว้ให้ดูต่างหน้า
นางแมลงเล่าว่าสาเหตุที่ต้องนำทองที่ลูกสาวนำมาฝากไว้ซึ่งมีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือ
กำไรและต่างหูมาฝังไว้ในดินเป็นเพราะเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ฝันว่าจะมีคนมาทำร้ายและจะมาขโมยของและกลัวว่าความฝันจะเป็นจริง
จึงนำทองทั้งหมดใส่กระปุกพลาสติกแล้วแอบขุดฝังไว้ที่ข้างบ้าน
โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่อง กระทั่งช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็ตกใจเมื่อทองมูลค่านับสองแสนบาทนั้นถูกขโมยหายไปแล้ว
ไม่หลับจ้ะดูตาเบิ่มขาวก็ไม่กินขาก็กินไม่ได้

ทางด้านนางเชอรี่หญิงสาวชาวพม่าอายุสามสิบปีเจ้าของทองที่หายไปนั้น
เปิดใจว่าตนเองทำงานเป็นลูกจ้างร้านอาหารได้ค่าแรงวันละสามร้อยบาท
เมื่อได้ค่าแรงก็จะแบ่งเก็บออมไว้เพื่อนำไปซื้อทอง
ใช้เวลาค่อยเก็บสะสมตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี
จนกระทั่งตอนนี้อายุ สามสิบ ปี
ซึ่งกว่าจะได้ทองเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์มานั้น
ใช้เวลานับสิบเจ็ดปี
หลังเกิดเรื่องตนเองรู้สึกเสียใจและตกใจมาก
พร้อมอยากจะวอนขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เร่งติดตามคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
คุณแม่ขุดอยู่คนเดียวแต่ว่าไม่ได้มองข้างหลังไม่ได้มองอะไรค่ะ
ก็ขุดขุดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
มีคนเอาไปนี่แหละเขาต้องเห็นตอนที่แม่หนูขุดค่ะ
เขาถึงรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เขาก็เริ่มมาขุดไปค่ะ

หามาตลอดชีวิตของหนูมีแค่นี้ค่ะ
หนูรับจ้างทำงานค่ะแลกเงินจนค่ะ
มาอยู่เมืองไทยก็จน
ทางด้านนายรณรงค์แก้วเพชรเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ได้พาผู้เสียหายเข้าแจ้งความที่สภ.องครักษ์
จากนั้นทางตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานในเบื้องต้น

จะได้มีการสอบปากคำผู้เสียหายพยานแวดล้อม
และบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน